คุณผู้ชมคะมาดูปัญหาเรื่องของที่จอดรถกันหน่อยค่ะ
ห่วงที่จอดรถมากถึงขั้นที่ว่าเอาราวตากผ้าไปวางเอาไว้
แล้วก็เอาผ้าอนามัยไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าอนามัยที่ใช้แล้วหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีรอยเปื้อนเป็นสีแดงไปตากเอาไว้
เพื่อที่จะจองจะขวางที่จอดรถค่ะ
แม่ค้าร้านขายของชำเขาทำแบบนี้
คนแถวนั้นบอกว่าเอือมระอามากกับพฤติกรรมนี้นะคะ
โพสต์ภาพที่จอดรถซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นที่จอดรถส่วนกลาง
ไม่ได้เป็นของร้านเขาไม่ได้เป็นของบ้านใดบ้านหนึ่ง

แล้วก็เอาเหมือนแบบราวตากผ้าไปวางเอาไว้เอาผ้านามัยไปแขวนเอาไว้แบบนี้

ใช่แล้วผ้านามัยมีรอยเปื้อนสีแดงด้วยคุณผู้ชม
คือถ้าคุณจะจะจอดนอกจากคุณจะเลื่อนราวตากผ้าแล้วคุณต้องไปเจอสิ่งนี้ด้วย
คงไม่อยากให้ใครมาเลื่อนราวตากผ้าไม่อยากให้ใครมายกออกไปเลย
เอาผ้าอนามัยไปแขวนไว้เลย
เดี๋ยวให้ไปดูอีกภาพหนึ่งอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ ครับ
นี่คือเคหะสุขสวัสดิ์นะคะเขตราชบุรณะนะคะคลิปนี้คือช่วงเย็นเมื่อวาน
มีรถแจ๊สสีขาวเห็นไหมคะ คนขับเขาลงไปจากรถแล้วก็ไปยกราวตากผ้า อ่า อ๋อ
ไปยกออกจะได้เอารถเข้าไปจอดแต่จังหวะนั้นแม่ค้าร้านขายของชำเดินสวนออกมา
ทุ่มราวตากผ้าใส่รถ คุณผู้ชมดูสิ นี่ นะมาแล้วมาแล้ว ทุ่มใส่แบบนี้เลยค่ะ อุ้ย นี่ อุ้ย
ทุ่มใส่แบบนี้ โอ้โห มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเพราะว่ารถเขาเสียหายนะคะ
ชาวบ้านมามุงดูกันเยอะเลยนะคะชาวบ้านก็ตะโกนด่าสาบแช่งแม่ค้าขายของชำคนนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าชื่อว่านางแอนแม่ค้าคนนี้อายุสี่สิบคนแถวนั้นบอกว่า
ที่เขาต้องไปด่าแม่ค้าขายของชำคนนี้เนี่ยนะเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ทำแบบนี้บ่อยมากจนเขาเอือมกันหมดแล้วอะค่ะ
มันก็ด่ากับป้าแล้วรอบเป็นอยู่ตลอด ตลอด ด่าเรื่อง

ครับ โทรจับว่าไม่ให้ใครจอดรถ ไม่ให้ใครจอดรถ

นี่นะคะชาวบ้านที่อยู่แถวตรงนั้นเนี่ย
แล้วชาวบ้านเขาบอกทีมข่าวของเราว่า

จอดอยู่ข้างช่องจอดรถ
ไอ้รถคันนั้นน่ะนี่ฮะมันเป็นรถของสามีนางแอน
หมายความว่าก็ได้จอดตั้งคันนึงแล้วไง
แต่ก็เอาราวตากผ้าไปจองข้างเอาไว้อีก
เผื่อจะได้จอดสองคันอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นที่จอดรถส่วนกลาง
ตรงไหนว่างคุณก็สามารถจอดได้หมด

ถูกต้องค่ะคุณเป็นเจ้าของตึกก็จริงสมมุตินะ
คุณก็เป็นเจ้าของแค่ตึกนะคะ
พื้นที่ข้างหน้าริมถนนมันไม่ใช่ของคุณ

ไม่ใช่ของคุณแล้วคุณมาแบบโอ้โหขวางไว้แบบนี้นะ
เอาอย่างนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตำรวจไปคุย
นางแอนนี่นะคะเขาเปิดเป็นร้านขายของชำ

อยู่ชั้นล่างนะคะของเคหะตึกคิว
นี่ค่ะก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปรวบรวม
หลักฐานประกอบสำนวนคดีนะคะตำรวจไปคุย
คุยประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็ไปรวบรวมหลักฐาน

ที่โอ้โหถูกเอาราวตากผ้าเครื่องใส่แบบนี้ค่ะ

ทะเบียนยหญิงสเสสี่ห้าห้าสองกรุงเทพ
เขาได้รับความเสียหายนะคะคุณผู้ชม
กระโปรงหน้าราวตากผ้ามีผ้าอนามัยอยู่ด้วยอะ
แล้วผ้าอนามัยคล้ายกับใช้แล้วอยู่สองชิ้น

มีป้ายฟิลเจอร์บอร์ดสีเหลืองเขียนด้วยลายมือว่า
หิวก็กินได้นะแก่แล้วไม่มีใครเลี้ยง
เนี่ยมีป้ายสีเหลืองเห็นไหมที่อยู่ฝั่งขวานะคะ ครับ
กระโปรงรถมีไม้ถูพื้นมีผ้าถูพื้น
มีสายยางหนึ่งม้วนใหญ่รอยถลอกเต็มค่ะ
เต็มหน้ากระโปรงรถเลยค่ะ

ตำรวจต้องมายกราวตากผ้า
ต้องมาเคลียร์ไอ้ที่มันมีผ้าอนามัยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตำรวจต้องเอามือใส่ไว้ในถุงพลาสติกแล้วก็หยิบผ้านามัยไปทิ้ง
เพราะว่ามันคือมันมีสีเหมือนใช้แล้วอะ

อันนี้บอกคุณผู้ชมไม่ได้จริงว่าใช้แล้วหรือไม่อย่างไร
แต่มันคล้ายอะนะคล้ายว่าใช้แล้วอะนะแต่เห็นใจเจ้าหน้าที่ดูสิ

ใช่ ไม่เป็นไรตำรวจตำรวจทำเองเกรงใจ จับดีๆนะคะก็มีมนต์ดำค่ะ ผู้กองครับอย่างนี้ผิดพอ
ชาวบ้านปรบมือให้กำลังใจเจ้าหน้าที่

ขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ด้วยว่า
อันนี้มันผิดเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่ออะไรด้วยหรือเปล่า

เธอก็บอกว่าเธอเองพักอยู่อีกตึกนึงคือตึกอา
ก็วนหาที่จอดแล้วก็เจอว่าตรงนี้มันว่าง
แต่เห็นว่ามีราวตากผ้ามากั้น

เพราะเธอรู้ว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถแบบ

รู้อยู่แล้วเธออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอยู่อีกตึกนึงเอง
เธอก็เลยยกราวตากผ้าออก
ปรากฏว่าโอ้โหมาเลยโดนเลย
เจ้าของร้านขายของชำเอาราวตากผ้าทุ่มใส่เลยนะคะ
เธอบอกว่าเธอก็พยายามจะเข้าไปคุยไปเคลียร์นะคะ

ก็เลยแจ้งความที่สนราชบุรณะค่ะ
เจ้าของรถบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรก
กลางเดือนมีนาคมขึ้นโรงพักกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นนางแอนปลาอุจจาระใส่รถ
เพราะไปย้ายราวตากผ้าจะเอารถเข้าจอดเหมือนกัน

หยิบกระถางต้นไม้คว่างใส่หน้าร้านนางแอน
ต่างฝ่ายต่างแจ้งความข้อหาทำให้เสียทรัพย์
เรื่องเก่ายังเจรจายังชดใช้ค่าเสียหายไม่จบ

คือเรื่องนั้นเนี่ยตำรวจเรียกนางแอนให้มาเจรจา
นางแอนฉีดน้ำใส่หน้าบ้านเลย
ต่อล้อต่อเถียงกับตำรวจด้วยนะ
เถียงกับชาวบ้านด้วยนะแล้วก็เข้าบ้านปิดประตูไปเลยเนี่ย
ค่ะคือตอนที่ฉีดน้ำออกมาที่บอกว่าคราวนั้นแบบ

จะไปคุยไปเคลียร์ฉีดน้ำใส่เลยเนี่ยค่ะ

เถียงตำรวจด่าชาวบ้านว่าจะถ่ายทำไม
คือเรื่องน้ำบอกไม่ได้สาดใครล้างหน้าบ้าน
คือตัวเจ้าของรถสีขาวคันนี้นะคะ

ชาวบ้านก็เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้ว

อีกฝ่ายนึงเขาอ้างว่ารู้จักตำรวจ

ก็ไม่รู้อะก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของรถแจ๊สสีขาว

พูดกับคนนู้นคนนี้ว่าฉันชนะคดีแล้ว
ว่าฉันชนะคดีแล้วเพราะฉันรู้จักตำรวจคุณตำรวจรถอะใครๆก็รักนะคะมันมี

กันเลยเหรอเขาก็ยกตัวอย่างว่าสามพันก็ให้มันเจ้ากันไป

ตำรวจฉีกสำนวนแล้วก็ทำท่าไม่พอใจใส่หนูแต่พอมาเจอตำรวจรอบเนี้ยเจอพี่คนนี้ โอเคพี่เขาก็ดีเขาก็มาให้มามาที่เกิดเหตุเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไวอยู่

บอกว่ารู้จักตำรวจจริงเนี่ยผมเชื่อว่านะ
ตำรวจคงไม่บุกมาถึงหน้าบ้านหรอกใช่ไหมถ้าจะอ้างว่า
รู้จักตำรวจตำรวจจะคอยคลงคอยเคลียร์อะไรให้แต่แต่น่าจะอ้าง
ไปเรื่อยมากกว่านะครับสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ต้องโอ้โหถึงขั้นมาถูก
ฉีดน้ำใส่นะ ต้องมายกราวตากผ้ามีผ้าอนามัย
คุณผู้ชมครับที่เกิดเหตุวันนี้ทีมข่าวของเราไปดูอีกที
หนึ่งนะครับได้เจอกับคุณปุ้ยที่เป็นผู้เสียหายนะครับเธอ
บอกว่ายืนยันว่าที่จอดรถตรงนี้เป็นที่จอดรถของเคหะที่
เป็นที่สาธารณะทุกคนสามารถเข้าช่องจอดที่ว่างได้หมดเป็น
ที่ส่วนรวมเขารู้กันหมดนะช่วงกลางวันเวลาไม่มีรถจอด
ชาวบ้านก็มักจะเอาราวผ้ามาตากเสื้อผ้าในช่องจอดรถ แล้ว
ช่วงเย็นเนี่ยพอแดดหมดเขาก็ยกราวผ้าเนี่ยกลับเข้าไป
เพราะว่าตากผ้าเสร็จแล้วที่ว่างใครจะจอดรถก็มาจอดเธอ
ก็ยังงงว่าวันนั้นเนี่ยไปยกราวตากผ้าเนี่ยทำไมถึงต้อง
มาทำกันขนาดนี้ด้วย ส่วนความเสียหายของรถนะครับคุณปุ้ย
บอกว่ามีรอยบุบที่ฝากระโปรงหน้ารถนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีรอยถลอกที่ประตูหน้ารถฝั่งคนขับที่ฝากระโปรงหน้า
รถก็มีคราบสีน้ำตาลติดอยู่สองจุดนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือ
คราบอะไรนะครับแต่น่าจะเป็นคราบอุจจาระที่เคยถูกเอาสาด
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่เจ้าของรถบอกนะครับ
ส่วนวิรกรรมของนางแอนนะ
เธอบอกว่า ขอท้าให้ทีมข่าวเนี่ยไปถามชาวบ้านคนไหนก็ได้ในเคหะ
เพราะทุกคนเอือมระอากันหมด
โดยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านรัดหน้า
ก็ตกเป็นคู่กรณีของนางสาวแอนด้วย
อื้อมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เขาบอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับคุณปุ้ยอะเจ้าของรถฮอนด้าแจ๊สสีขาวอะ เขาบอกว่าก็เนี่ยเอาคลิปไปโพสต์ มันเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะ เหรอฮะ อืม
แล้วเนี่ยคุณมาบุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคลเพราะคุณมาจอดรถในเขตพื้นที่หน้าห้องของนางแอน
เขาบอกแบบเนี้ยคือทีมข่าวไปถามนะคะไปถามนางแอนว่าที่ชาวบ้านเขาพูดมาเนี่ย
ที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันจริงไหมเออเธอตอบว่าไม่รู้
ทีมข่าวก็ถามอีกว่ามาชี้แจงอะไรกับตำรวจนางแอนบอกว่าไม่ได้มาชี้แจง
แต่มาแจ้งความกลับ ส่วนเรื่องของผ้าอนามัยถ้าอยากรู้ว่าเป็นของใคร ครับ
ให้ไปขอตำรวจชิมดูจะได้รู้ว่าเป็นของใครนี่คือคำตอบของนางแอนนะคะ
ใช่ ถ้าอยากรู้ว่าผ้าอนามัยเป็นของใคร บอกงี้เลยเหรอ
ให้ไปขอตำรวจชิมดูจะได้รู้ว่าเป็นของใคร แล้วนางแอนก็เนี่ย อืม
ขึ้นรถปิดประตูรถขับออกไปจากสนราชบุรณะ
พี่แอนครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยจากตำรวจโรงพักนี้หรือยังครับพี่แอน
หรือว่าต้องมีมาชี้แจงหรือมาอะไรอีกไหมครับ
อันนี้เรามาชี้แจงหรือว่า ไม่ได้ชี้แจงมาแจ้งความ
มาแจ้งความเรื่องอะไรอะครับ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ลุกล้ำที่เราครับหรือว่ายังไงไม่ทราบ
พี่แอนจ๋าผ้าอนามัยเนี่ยแต่มันเราเป็นเลือดเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นของใครอะจ๊ะ?

เขาตอบแบบนี้จริงดิฉันไม่ได้เวอร์คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องโพสต์คลิปพรบคอมอะไรก็ว่าไป
แต่ว่าเรื่องที่ส่วนบุคคลนี่มันมันจะไปตีความอย่างนั้นมันก็ ใช่ไหม นั่นน่ะสิ
คือชาวบ้านแถวนั้นก็เลยบอกกับทีมข่าวว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวพาไปที่อู่ซ่อมรถของสามีนางแอนเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่ม
พอไปถึงนะคะ ชาวบ้านมาเตือนเลย เตือนนักข่าวเลยว่า
ไปตะโกนคุยหน้าอู่ก็พอนะ อย่าเดินเข้าไปนะ ทำไมฮะ
เดี๋ยวเขาไปแจ้งตำรวจฐานบุกรุก
เตือนนักข่าวของเราก่อนเลยอะบอกอย่าเข้าไปนะถ้าจะคุยอะไรตะโกนคุยเดี๋ยวเขาหาว่าบุกรุก
อันนี้สามีใช่ไหมสามีสามีอู่
สามีก็บอกว่านางแอนไม่ได้มาที่นี่
ก็เนี่ยไปส่งที่ร้านสะดวกซื้อแล้วนางแอนจะกลับบ้านที่เคหะเอง
ครับเขากับแอนเนี่ยแยกกันอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าในเคหามีเรื่องราวอะไร
อันนี้คืออู่ของสามีนางแอนนะคะ
โอ้โหแบบนี้แล้วจะจบยังไงดีคุณผู้ชมคะ

ตำรวจสนราชบุรณะบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องประสานสองฝั่งละค่ะ
ทางฝั่งนางแอนกับทางคุณปุ้ยเจ้าของรถ
เจรจากลายเกลี่ยกันอีกรอบหนึ่ง
หลังจากที่เคยเจรจากลายเกลี่ยแล้วก็จ่ายค่าเสียหายกันไปรอบนึงแล้ว

ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องมากันอีกรอบนึง
แล้วถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเจรจาไม่ลงตัว
ตำรวจบอกว่าก็ต้องนู่นไปว่ากันที่ชั้นศาล
ให้สารสรุปว่าตกลงจะยังไงกันดี
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างแจ้งความกัน
เมื่อเจรจากันไม่ได้ก็ให้ศาลท่านเป็นผู้หาข้อยุติก็แล้วกันนะ
ตามที่ทั้งสองฝั่งแจ้งความใส่กัน